ดูกันที่เรื่องเบากันบ้างดีกว่านะคะ
ดารงดาราบ้านเราเนี่ยก็ชอบเตอร์ไพรส์แฟนกันเยอะนะคะ
อย่างคู่นี้จิ๊บปกฉัดกับแฟนนุ่มน้อยของเขานะคะเออนี่

งานนี้ก็เลยเปลี่ยนโมเมนต์เป็นช่วยกันทำการแสดงทำงานทำการกันเลยดีกว่านะ
ประหนึ่งว่าเออเซอร์ไพรส์นะคะทำการแสดงด้วยกันว่า

รวมไปถึงชวนกันไปมอบความอบอุ่นให้กับบ้านพักคนชะลากันด้วยค่ะ
ตอนแรกเราคุยว่าเขาจะแบบเจอกันประมาณแบบเวลาเท่านี้

แต่พี่บอสมาสักสองทุ่มแล้วจิ๊บก็คือแบบเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว

พอหลับเสร็จก็ลืมตื่นเขาก็มาปลุก
ก็เลยเปิดเค้กไปด้วยกันแล้วก็ขอถ่ายใหม่
เวลาเราทำงานในวงการบันเทิงเราก็สามารถคัดและเทคได้
เราก็เลยขออนุญาตคัดและเทคในชีวิตจริงบ้าง
เขาก็ต้องทำการแสดงเพราะว่าเขาก็สุดท้ายคือ
แทนที่เราจะทำให้เขาสบายใจเขาก็ต้องมาทำให้เราสบายใจแทน
วันรุ่งขึ้นก็ไปทำบุญเขาคือนัดแฟนคลับของพี่บอสด้วยอะไรอย่างนี้
ไปทำบุญที่บ้านพักคนชะลา